คุณผู้ชมครับรถที่ท่านใช้ประกอบสัมมาชีพบรรทุกของหนักเนี่ยนะฮะ

แหนบต้องดียางต้องดีล้อต้องดี

หมด ยางแตกครับนี่ฮะ
กุ้งขาวกระจัดกระจายเต็มถนนไปหมดเลย

เกิดบนถนนสายประคำนางรอง

จังหวัดบุรีรำเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พร้อมด้วยทีมกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน

ยี่ห้ออีซูซูทะเบียน แปดหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเก้า นครพน

เนี่ยฮะถังเก็บความเย็นตกกระจายเกลือนนะครับ
แล้วมีกุ้งสดรู้สึกว่าจะเป็นกุ้งขาวนะ
กระจายเลยเต็มพื้นถนนไปหมด
ทีมกู้ภัยต้องแบ่งกำลังกันช่วยดูแล

เอาใส่ถังไอ้รังเก็บความเย็นของเขาเนี่ยคืนเข้าไปนะครับ
ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงกว่าจะเสร็จครับ
จากการสอบถามนายสุริยันแสนสุภาอายุห้าสิบปี

เขากับเมียเนี่ยนู่นไปรับกุ้งจากจันทร์มา

แต่พอขับมาถึงที่เกิดเหตุยางล้อหลังระเบิด

ขับรถแล้วมันเอาไม่อยู่จริงฮะ
เสียหลักหมุนคว้างอยู่กลางถนน

กุ้งก็เทกระจาดสิครับตกเกลื่อนถนนเลย
เขาบอกว่าไม่มีคู่กรณีหรอกยางผมแตกเอง